มีเหตุการณ์ที่แม่แท้และพ่อเลี้ยงได้ทุบตีเด็กหญิงวัยห้าขวบ
บาดเจ็บทั่วตัวนะครับโดยเฉพาะที่ดวงตานั้นถึงขั้นตาปิดแล้วก็บวมปูด
โดยอ้างว่าเด็กนั้นชอบไปขโมยของอย่างไรก็ตามเพื่อนบ้านเห็นแล้วทนไม่ไหว
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือเด็ก จอบประเด็นจากรายงานครับ
บาดแผลฟกช้ำบวมปูดที่เบ้าตาทั้งสองข้างและรอยถลอกตามใบหน้าและร่างกายของเด็กหญิง
วัยห้าขวบเป็นร่องรอยจากฝีมือนายต้อมพ่อเลี้ยงและแม่แท้ๆที่ทุบตีจนอาการสาหัส
โดยอ้างว่าเป็นการสั่งสอนเนื่องจากเด็กมีนิสัยชอบลักขโมย
เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านทนฟังเสียงร้องเจ็บปวดทรมานของเด็กหญิงไม่ไหว
จนแจ้งตำรวจสภพระประแดงเข้าไปตรวจสอบ ก่อนนำตัวแม่เด็กอายุ ยี่สิบสาม ปี
และนายต้อมพ่อเลี้ยงอายุ ยี่สิบห้า ปีมาสอบสวนหาสาเหตุ
แม่เด็กให้การว่าเมื่อสามวันก่อนลูกสาวตกบันไดบ้านขณะเล่นกับหลาน
แต่ไม่เห็นบาดแผลปูดบวมขนาดนี้ยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยตีลูกสาวแต่ไม่เคยรุนแรง
ขณะที่นายต้อมพ่อเลี้ยงให้การยอมรับกับตำรวจว่าตนเป็นคนลงมือตีลูกเลี้ยงจนเบ้าตาปูดบวม
เพราะต้องการสั่งสอนลูกไม่ให้เป็นคนลักขโมย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
สอบถามในต้อมพ่อเลี้ยงอีกครั้ง
ส่วนแม่ของเด็กหายตัวไปหลังจากเกิดเรื่อง
ต้อมกลับคำให้การว่าเขาไม่ได้ทุบตีลูกเลี้ยง
แต่ที่ยอมรับสารภาพกับตำรวจเพียงเพราะต้องการรับผิดแทนภรรยาของตนเอง ก็น้อง
เวลาพูดเวลาสอนไม่ค่อยฟังครับแล้วอีกอย่างหนึ่งชอบไปขโมยของเขา ไปหยิบของ
เข้ามาอย่างเงี้ยเดินผ่านก็ต้องต้องหยิบครับแต่ไอ้ที่ตีผมไม่ได้ตีหรอกครับแต่ผมที่ผมรับไปที่ผมให้
ปากคำไปผมสงสารลูก ถ้าเรายืนยันแบบนี้แสดงว่าตัวแม่เขาเป็นคนลงมือทำคนเดียวใช่ไหมเราจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่อยากใส่ร้ายเขาแต่ก็ผมก็ไม่ได้ไปทุบตี
เพราะผมไม่ชอบผมไม่อยากเห็นเลยครับภาพนั้นภาพที่ที่เด็ก
มันก็ต้องเป็นไปตามที่ข่าวสัมภาษณ์
ขณะที่เพื่อนบ้านยืนยันเห็นเด็กหญิงมีรอยช้ำตามร่างกาย

ส่วนใหญ่เป็นฝีมือของแม่แท้ของเธอ

แต่กลับถูกต่อว่าเช่นเดียวกับเพื่อนข้างห้อง
ได้ยินเสียงแม่ดุด่าลูกสาวบ่อยครั้ง
บางครั้งได้ยินเสียงคล้ายจับหัวลูกโขกกับพื้น
ลูกออกไปซื้อของโดยไม่ให้ใส่รองเท้าและขังลูกไว้ในห้องทั้งวันโดยไม่มีใครรู้ อะไรก็มาลงที่ลูกประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่ให้ลูกไปเล่นกับเด็กที่อื่น
มีครั้งหนึ่งด้วยความสงสารใช่ไหม
ก็เห็นใส่เสื้อผ้าชุดเดียวซ้ำกันสามวัน
ก็เรียกมาหนูก็เรียกเด็กคนนั้นมาใช่ไหมว่า
เอาเสื้อผ้าให้และใส่ไปให้เลยนะคะ
ใส่ให้ปุ๊บกลับไปถึงห้อง
แม่ตีเลยค่ะลูกเขาก็เอาเสื้อผ้ามาคืนพร้อมกับร้องไห้
แล้วก็ตาก็จะเขียวตาเขียวหนูถามว่าอ้าวแล้วตาเป็นไร
แม่หนูตีเอาแล้วทำไมต้องตีอะแล้วตียังไง
เขาบอกตีแบบนี้หนูก็ไม่รู้เขาบอกว่าห้ามเอาของคนอื่นมา
ก็ร้องไห้ก็เอาของมาคืนก็วิ่งไปที่ห้องเลย
ปู่แท้ของเด็กหญิงเล่าว่าหลังทราบข่าว
รู้สึกโกรธและโมโหมากก่อนหน้านี้เขาเป็นคนดูแลหลานสาว
เนื่องจากพ่อแม่ของหลานแยกทางกัน
จนเมื่อสามเดือนก่อนแม่เด็กมารับหลานไป
บอกว่าจะพาไปเที่ยวแต่แล้วก็ไม่พากลับมาส่ง
จนเมื่อวานนี้ทราบข่าวว่าหลานถูกทำร้าย
สอบถามหลานยืนยันว่าทั้งคู่ทุบตีจนบวมช้ำ
ส่วนตัวคิดว่าแม่หลานและพ่อเลี้ยงเสพยา
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องทั้งคู่ให้ถึงที่สุด
ผมถามว่า แล้วแม่นั่นของหรือเปล่าเขาบอกนั่นของแล้วตำรวจเขาบอกว่า จะเอาเรื่องไหมบอกเอาสิครับผมเอาเรื่องถึงที่สุดแต่ทำกับหลานผมอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ผมเลี้ยงผมมาแม่ก็ไม่ได้เลี้ยง
ถ้าแม่เขาเลี้ยงเราก็ผมจะไม่ว่าอะไรหรอก

เบื้องต้นระบบประสาทการได้ยินและการตอบสนองปกติ
แต่ต้องตรวจสอบการบวมช้ำที่ดวงตาอีกครั้ง
ล่าสุดส่งตัวเด็กไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชวิถี
ก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาบำบัดจิตใจของเด็ก
เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ
จากนั้นตำรวจจะดำเนินคดีและแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อเลี้ยง

กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพสุชาดาสิริคงไทยรัฐทีวีรายงาน